เอาล่ะคุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้หน่อย
เลขจะออกที่คันไหนกันแน่นะฮะเพราะว่าพญาสัตบันไปโค้นทับรถของตำรวจ
สี่คันซ้อนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สี่เลยเหรอ?
สี่ครับคุณผู้ชมคือเมื่อวานเนี่ยฝนมันตกในพื้นที่กรุงเทพใช่ไหม
หนักตกเยอะทั้งวัน ใช่ครับแล้วก็บางจุดเนี่ยมีลมแรงด้วย
ที่เราต้องเตือนกันทั่วประเทศเลยแล้วก็ต้นพญาสัตบันยักษ์ใหญ่
ปลูกไว้ที่หน้าสำนักงานเลขานุการตำรวจแห่งชาติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มันโค้นลงมาแบบนี้คุณช่วงตอนเย็นนะฮะ
แล้วก็สี่คันที่เสียหายไล่เลียงตัวเลขไม่ใช่
ทะเบียนตาโล่หมายเลขทะเบียนนี่คันนี้เลย
อันนี้คันแรกนะเขาบอกว่าคอตัวเลขตาแทบถลนเลย
จ้องมองกันไม่ถูกอันนี้คันแรกคันที่สองนะคุณนะ
ก็คือรถตู้เบนท์วีโต้สีบรอนหมายเลขทะเบียนนี่ครับ
สบศททหาร ห้าสามศูนย์ กรุงเทพนี่คันที่สองนะ
สีบอลคาดแดงทะเบียนตาโล่หมายเลขหนึ่งหนึ่ง
และผมแถมให้คันที่สี่คันนี้ก็คือนิสสันนะครับ
หมายเลขทะเบียน สาม กไก่ สบศ

ใช่ค่ะคือถ้าเรื่องความเชื่อเขาบอกว่าต้นพญาสัตบรรณ
ต้นตีนเป็ดในอดีตเชื่อว่าเป็นไม้มงคลที่ปลูกไว้ในบ้าน
ส่งเสริมเกียรติยศชื่อเสียงของผู้เป็นใหญ่ในบ้านเนี่ยนะฮะ
นิยมปลูกในวันเสาร์ทางทิศเหนือของบ้านนะครับ
แต่ว่าบางคนก็บอกปลูกแล้วกลัวรากนะฮะ
กลัวทั้งรากจะทิ้มแทงบ้าน
กลัวทั้งดอกที่มันมีกลิ่นที่บางคนก็บอกโอ้โหมันฉุนเกินไปนะครับ
ดังนั้นหลายคนเห็นพญาสัตบันโค้นลงมาใส่รถตำรวจแบบนี้
ซื้อตัวเลขซื้อหวยซะหน่อยนะฮะ

มีตั้งสี่คันก็ไม่รู้จะออกคันไหนนะ